จากเรื่องของนายแม็กซ์มาต่อที่เรื่องของนายมอน
เมื่อกี้แม็กซ์ฆ่าเมียแต่มอนฆ่าผัวใหม่อดีตเมีย
แล้วฆ่าตอนที่เขายังคาอยู่ในสมณะพระผ้าเหลืองอะค่ะ
เพราะเขาบวชหน้าไฟให้กับคุณยายที่เสียชีวิตไปนะคะ
เหตุการณ์เรื่องนี้เรื่องราวเขาบอกว่า
มเนี่ยแค้นฝังหุ่นแค้นใจมานานมากเพราะว่า
ผู้ตายเป็นรุ่นน้องเขาไปทำงานต่างจังหวัดแป๊บเดียว
ไปเป็นชู้กับเมียแล้วแย่งเมียเขาไปเลย
ดักรอที่วัดอยู่ห้าชั่วโมงแล้วฆ่าเขาค่ะ
เอาละขึ้นนะเอาละขึ้นนะ
มาเร็วขึ้นเร็ว เอาเร็วไป
เอา
คุณผู้ชมนี่คือความโกลหนวุ่นวายที่อยู่ในวัดนะคะตรงเมนเลยด้วยซ้ำที่นายขวัญชัยสายสุขหรือนายขวัญวัยสามสิบสามปีถูกแทงร่างกายคืออ่อนระทวยหายใจรวยรินคาผ้าเหลืองเลย
ขณะที่เขากำลังลาศิกขาบทจากบวชหน้าไฟให้ยายที่วัดบ้านนางามอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายอมรอนารัฐหรือว่านายมอนนะคะหลังก่อเหตุเสร็จเนี่ยตัวเองก็หนีไปซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมห่างจากวัดห้าร้อยเมตร
แต่สุดท้ายแล้วถูกจับตัวได้ เขาเล่าบอกว่าเขาแค้นเขาตั้งใจทำไม่ได้พลั้งมือ
สามเดือนก่อนไปทำงานขับรถรับจ้างที่กรุงเทพจะหาเงินส่งให้เมียให้ลูกเลี้ยงดู
แต่เมียไปแอบคบชู้กับนายขวัญแล้วหนีไปแถมยังแอบขายที่นาเอารถยนต์เข้าไฟแนนซ์
บอกเขาทนไม่ได้มันแค้นใจจริง
ผู้ชายคนนี้มาทำให้บ้านเขามันถึงกับขั้นบ้านแตกสาแหรกขาดเลยไม่อยากจะเอาไว้
เราส่งคุณธนกรทองคำทีมข่าวลงพื้นที่นะคะที่วัดสิริมงคลค่ะ
เขาบอกว่าตรงสาราวัดเนี่ยคราบเลือดยังหยดเป็นทางอยู่เลยตรงบันได
พระลูกวัดเล่าบอกว่าในมอนเนี่ยนะผู้ก่อเหตุอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาซุ่มรออยู่ที่วัดตั้งแต่เที่ยง รออยู่ห้าชั่วโมงกว่า
จนเสร็จพิธีเผาเผลออะไรจนนายขวัญเนี่ยกราบลาศิกขาแล้วอะค่ะ
กำลังจะลุกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าคือตอนนั้นยังใส่ผ้าเหลืองอยู่นะแต่
กำลังจะลุกไปเปลี่ยนสภาพเพราะกราบลาศิกขาไปเรียบร้อยแล้ว
จังหวะนั้นแหละมอนวิ่งเข้ามาเลย
แล้วก็แทงแล้วก็วิ่งไล่ในขวัญที่วิ่งหนีวิ่งแทงอยู่แบบนั้นนะคะ
โดนเข้าไปจังสองแผลในขวัญล้มลงหมดสติข้างเมนเลย
ชาวบ้านก็ล้อมเอาไว้แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะในมอนถือมีดอยู่นะคะ
ทีมข่าวเราไปที่บ้านของนางกอแก้วอดีตภรรยาของนายมอน
ซึ่งก็เป็นแฟนคนปัจจุบันของในขวัญนะนะ
นางกอแก้วบอกว่าอยู่กับมอนไม่ไหวจริง
อยู่กินกันมายี่สิบกว่าปีมีลูกสาวด้วยกันสองคน
นายมอนทำร้ายร่างกายตลอดเวลาเพราะนายมอนเมาเหล้าและติดยา
แต่พอจะขอหย่ามอนก็ไม่ยอมมาเซ็นใบหย่าให้เลยทำได้แค่
ลงบันทึกประจำวันมีผู้ใหญ่บ้านเป็นพยาน
บอกหลังจากนั้นต้องออกจากหมู่บ้านไปสองถึงสามปี
แล้วก็เลยไปเจอในขวัญแล้วคบหากัน
เธอเองก็ทำงานอยู่คนเดียวหาเลี้ยงส่งเสียเงินให้ลูกสาวสองคน
แต่ในมอนก็ตามขู่ตลอดเวลาขู่อาฆาต
เคยบุกมาที่บ้านทุบทำลายประตูหน้าต่าง
โพสต์ขู่ฆ่าต่างนานาในเฟซบุ๊ก

แล้วมาตามอาฆาตมาตามระรานเธอทำไม โพสต์ว่าสีขาย
ตลอดอะซ้ำวางแผนขาไว้ตัวจังสันให้ระวังก็บอกอยู่ว่าให้ระวังเพราะว่าผู้ใดก็บอกว่ามันโพดแบบนี้มันสิขาให้ตาย ทีมงานเราเลยไปส่องดูเฟซบุ๊กในมอนซะหน่อย

ชีวิตเจอแต่ความเสือนสูญเสีย
ทั้งเป็นคือตัดเพาะตลอดทั้งเดือนเลยนี่
ในเมื่อคุณกล้าทิ้งทุกอย่างเพื่อเหยียบหยามผม

ไม่ใช่ไม่รู้หลับหลีกซ่อน

เนี่ยค่ะ คือตัดพ้อยาวยาวยาวอัดอั้นความในใจนะคะ
เพราะเขาบอกว่าก็ในขวัญเป็นรุ่นน้อง
เป็นรุ่นน้องแล้วมาทำแบบนี้มาแย่งเมียเขาไปได้ไง
นี่คนก่อเหตุก็คือในมอนทางขวามือนี่นะคะครับ
นายดิเรกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองกุงนะคะ
เป็นญาติของคนตายก็บอกด้วยว่า
เคยเตือนแล้วนะเคยเตือนขวัญแล้วว่าให้ระวังมอน
มอนมันพูดขู่ไว้นานแล้วบอกมันจะฆ่าให้ตายทั้งผัวทั้งเมีย
พอรู้ว่ามางานศพเนี่ยก็พยายามชวนให้ช่วยกางเต็นท์

หลังที่บอกแล้วก็ไปซุ่มรออยู่ห้าชั่วโมงแล้วก่อเหตุนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของในมอนนะ

ลูกสะพ้ายฉันน่ะหนีไปมีชู้สามครั้งสามครา
ลูกฉันถึงทนไม่ไหวเลยทำร้ายเอา
เพราะมันทนไม่ได้แล้วทำงานหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปมีชู้อยู่สามครั้ง

และที่สำคัญนะไอ้ที่นาที่ลูกสะพ้ายเอาไปขายเนี่ย

แต่ลูกสะพ้ายแอบเอาไปขายแล้วหนีไปอยู่กับชู้

ฉันเองก็เสียดายนะฉันเองก็เอ็นดูลูกสะพ้ายคนนี้มากเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เห็นใจลูกก็สงสารลูกด้วยแต่ก็ยังไม่กล้าไปเยี่ยมลูก
ครั้งแล้วนะเขาก็ให้อภัย
ก็ตบตีแหละไปมีชู้เนอะ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรการฆ่าคนไม่เคยใช่คำตอบนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหานายอมรฆ่าผู้อื่น
และข้อหาพกพามีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตถูกคุมตัวดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความคืบหน้า